นี้จะนำเสนอเรื่องของเหรียญกระสาป
รัชกาลที่สิบที่จะถูกผลิตนำมาหมุนเวียนใช้
ในการจับจ่ายซื้อของของประชาชนในอนาคตต่อไป
ตอนนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้า
เพราะว่านายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมธนารักษ์
เปิดเผยว่าได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้ผลิตเหรียญกระสาปหมุนเวียนตามรูปแบบที่กรมธนาบรักษ์
ได้นำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมกราบบังคมทูล
เพื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยแล้ว
ซึ่งจะผลิตทั้งหมด เก้า ชนิดราคานะครับ
โดยจะนำรายละเอียดเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ในการพิจารณาในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมหรือวันพรุ่งนี้นะครับ
จากนั้นเตรียมเปิดจ่ายแลกออกสู่ระบบ
ซึ่งจะทำให้การใช้เหรียญกระสาปหมุนเวียนในระบบ
มีทั้งเหรียญรัชกาลที่เก้าและเหรียญรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ
ซึ่งปัจจุบันกรมธนารักษ์ผลิตเหรียญกระสาปหมุนเวียน
ระบบเก้าชนิดราคาก็ประกอบด้วย
เหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาท
สิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ และ หนึ่ง สตางค์นะครับ
มีประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญ
ก็คิดเป็นมูลค่าประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทครับ
ด้านของรองอธิบดีกรมธนาบรักษ์ก็คือ
รองนงลักษณ์ขวัญแก้วนะครับยอมรับว่า
แนวโน้มการผลิตเหรียญกระสาปหมุนเวียนอาจจะต้องปรับลดลง
เหมือนกับการผลิตธนบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทย
แต่ยืนยันว่าจะต้องผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด
โดยต้นทุนในการผลิตเหรียญในปัจจุบันยังถือว่าคุ้มทุนนะครับ